ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ให้เยอะอืม อ่าโอเคนะฮะ อ่า คุณแม่สีเขียว
ใช่ถูก ต้องเนี่ย นะครับแล้วก็ ส่วนผู้ประกาศพิธีกรทั้งหลายก็ต้องใส่
เพราะว่าถือถ้าทำงานอยู่นอกเคหาสถาน
ก็คือบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความจำเป็นที่จะต้องใส่นะครับอืม
ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดอยู่ขับรถคนเดียวใส่ได้ไหมครับ
ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่ได้แค่คนเดียวอ่าแต่
แล้วสองคนต้องใส่ นะครับ ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นเวลาติดต่อกันมาหลายวันน่ะนะคะ
ที่ยอดผู้ป่วยในประเทศไทยของเราเนี่ย สองพัน อัพตลอดเลยนะคะ
ซึ่งวันนี้ทางศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบ
ก็มีการแถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทย
สำหรับวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สองพันสี่สิบแปด รายค่ะ
ซึ่งยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมก็อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปด ราย
รักษาหายเพิ่ม สี่ร้อยแปดสิบ ราย แล้วก็กลับบ้านแล้ว สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ราย
อยู่ระหว่างการรักษาตัว สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด รายค่ะ
ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยอาการหนักนะคะ ห้าร้อยหกสิบสาม ราย
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มแปดราย
ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ รายค่ะ
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ก็แบ่งออกเป็น หนึ่ง จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย
ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน สี่สิบเจ็ด ราย
แล้วก็สามผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศสิบรายด้วยกันค่ะ
ในขณะเดียวกันพลเอกนัทพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ก็เปิดเผยว่า ในที่ประชุมจะประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาด
หลังจากออกมาตรการตามข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบ
ที่จะต้องหารือกันค่ะว่าผลจะเป็นอย่างไร
เพื่อเสนอในที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่ในวันพุธที่ยี่สิบแปดเมษายนนี้
ส่วนจะมีการพิจารณาล็อกดาวน์จังหวัดพื้นที่สีแดงเพิ่มเติม

ทางพลเอกนัทพลกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่ใช่คำว่าบังคับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นจะขอความร่วมมือค่ะ

ซึ่งทางจังหวัดนนทบุรีนั้นก็เป็นการขอความร่วมมือ
เมื่อถามว่ามีแนวโน้มที่จะล็อกดาวน์กรุงเทพมหานคร
ทั้งพื้นที่หรือไม่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการพิจารณา
นะคะก็เริ่มจากนนทบุรีมีการออกคำสั่งปิด สถานที่
ครับนะฮะ อย่างที่เราพูดกันไปนายกวันนี้ที่มีข้อความผ่านมาว่า
ปรับแล้วนะฮะนายกน่าจะเป็นคนเลิกแรกที่จะประเดิม หกพัน บาท จากกรณีที่มีภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หน้ากากอนามัยระหว่างการประชุมที่ปรึกษาเกี่ยวกับการจัดหาการกระจายวัคซีนฮะ
โดยหลังจากการประชุมนายกก็ได้แจ้งให้มาตรวจสอบว่ากรณีดังกล่าวเนี่ย
เป็นความผิดหรือเปล่า ตนก็ได้แจ้งการกระทำดังกล่าวว่าเป็นการฝ่าฝืนประกาศของกทมหรือกรุงเทพมหานครเนี่ย
เรื่องให้ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยคือเอาง่ายตอนนี้คือต้องสวมหน้ากากอนามัย นะฮะ ค่ะ
หน้ากากผ้าเนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับที่ออกนอกเคหสถานหรือแม้กระทั่งเนี่ย
เอาง่ายคุณเดินออกจากบ้านคุณปุ๊บคุณต้องใส่แล้วล่ะนะครับ
เป็นความผิดตามมาตราห้าสิบเอ็ดแห่งพรบโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ความผิดดังกล่าวเนี่ยพนักงานสอบสวนมีอำนาจเปรียบเปรียบเทียบปรับได้นะฮะ
ตามระเบียบคณะกรรมการโลกติดต่อแห่งชาติ
ว่าด้วยหลักเกณฑ์การเปรียบเทียบพศสองพันห้าร้อย
โดยมีอัตราเปรียบเทียบปรับตามบัญชีท้ายเป็นจำนวนเงิน หกพัน บาทฮะ
ต่อมาตนพร้อมด้วยผู้บัญชาการตำรวจนครบานแล้วก็พนักงานสอบสวนสนดุสิตเนี่ย
ก็เดินทางมาทำเนียบรัฐบาลโดยผู้ว่ากรทมเนี่ย
ก็เป็นผู้กล่าวหาในฐานความผิดดังกล่าวกับนายกรัฐมนตรี
ยินยอมให้เสียค่าปรับครับจึงได้ให้พนักงานสอบสวนสนดุสิต
เปรียบเทียบค่าปรับตามอัตราดังกล่าว หกพัน บาทนี่แหละ
กันนะครับทางท่านผู้ว่าอัศวินก็ไปกับตำรวจนะครับ

แต่แน่นอนครับเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงนะครับ
เรื่องราวของคุณอนุทินนะฮะคือล่าสุดเนี่ยคุณอนุทินเองก็ได้มีการโพสต์นะครับ
ล่าสุดนะครับมีการส่งมาแล้วนะฮะก็มีการจัดส่งจากสนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งยาในส่วนนี้นะฮะองค์การเพศรัชกรรมเนี่ยนะครับ
ก็จะมีการเร่งกระจายจัดส่งให้กับสถานพยาบาลเครือข่ายต่าง
ตามการจัดสรรของศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขทันทีนะครับ
ทั้งนี้นะครับภายในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีการจัดส่งยาฟาวิพิราเวียเนี่ยนะครับ
สำหรับรักษาผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีกหนึ่งล้านเม็ดรวมทั้งหมดสามล้านเม็ด
ซึ่งเป็นไปตามแผนการจัดหายาที่กำหนดเอาไว้นะครับ
พร้อมกันนั้นเนี่ยได้มีการกำชับให้ทางออยนะฮะ
ดำเนินการจัดหาเพิ่มอีก สองถึงสาม ล้านเม็ด
จึงขอให้ประชาชนนั้นมั่นใจนะครับว่ามียาเพียงพอสำหรับการรักษา
หลังจากนั้นนะฮะมีการแฮชแท็กนะครับว่า
ทำงานต่อไปท่ามกลางกระแสการล่ารายชื่อ
ให้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ส่วน อีกฝั่งหนึ่งนะฮะอีกด้านหนึ่งก็คือ
ทางคุณศิลปะสวยระวีแสงศูนย์นะฮะปลัดกรุงเทพมหานคร
ก็เปิดเผยครับว่าต่อไปเนี่ยนะฮะ
จะเป็นการบังคับให้ใส่หน้ากากตามประกาศกรุงเทพมหานคร
โดยเจตนาในการประกาศก็คือการป้องกัน การติดต่อของโรคนะฮะ
จากบุคคลไปสู่บุคคลการอยู่ร่วมกันของบุคคลอื่นในอาคาร
หรือที่ต่างจะต้องสวมหน้ากากอนามัย
สำหรับในที่สาธารณะต้องใส่ตลอดเวลานะครับ

เพราะบุคคลอื่นอาจมาใช้สถานที่นั้นต่อได้
กรณีที่อยู่ในรถเมื่อมีบุคคลอื่นอยู่ร่วมด้วยในรถ
ต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้า
แต่ถ้านั่งคนเดียวไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากก็ได้
ส่วนผู้ประกาศข่าวหรือจัดรายการในสตูดิโอ
ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีผู้ปฏิบัติงานมากกว่าหนึ่งคน
การทำงานของผู้ประกาศขณะอ่านข่าวหรือว่าจัดรายการ
จึงอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องสวมหน้ากากตามที่กำหนดในประกาศเอาไว้
อีกทั้งผู้ประกาศข่าวนั้นเป็นบุคคลสาธารณะนะครับ
ที่จะมีภาพปรากฏต่อสาธารณชนทั่วไป
จึงควรเป็นภาพที่สวมใส่หน้ากากเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีคุณพระดำ
เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดรุนแรงของโรค
ขณะที่เด็กเล็กอายุต่ำกว่าสองขวบทางการแพทย์ไม่แนะนำ
สวมหน้ากากนะครับเพราะเด็กนั้นยังไม่รู้วิธีจะถอด
หน้ากากและอาจขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตได้ นี่นะฮะ อืม ต้อง
ใส่กันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วล่ะต่อไป นี้ ก็ มีประเด็นเกิดขึ้นเยอะมากมายจริงๆ
แล้วเนี่ยนะฮะของกรุงเทพเนี่ยประกาศสั่งวันนี้นะครับแต่
เมื่อวานนี้อายุทยาเขาปรับไปแล้วนะฮะห้าร้อย อ่าซึ่งห้าร้อยเนี่ยไป
เกิดขึ้นที่บางประหันนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะฮะก็คือ
คนที่แจ้งเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่เนี่ยไปแจ้งว่ามีมี
ลูกบ้านเนี่ยแจ้งมาบอกว่านี่มีคนนี้ไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ปรากฏว่าทางผู้ใหญ่บ้านแกก็มีการประสานตำรวจเลยบอก
ให้ไปจับหน่อย ไปปรับเลยปรากฏว่าเป็นลูกของแก อืม อืม โอ้
เป็นลูกของผู้ใหญ่เอง ผู้ใหญ่ก็บอกไม่ได้ถึงเป็นลูก
ใช่ว่าใส่หน้ากากอนามัยแล้วห้อยลงมาใต้คางโดนเหมือนกัน
มันต้องปิดจมูกปิดปาก ไม่ใช่คุณจะบอกว่าโอ๊ยไม่ได้ก็
ใส่อยู่ไงเพราะจะมีคนหัวหมอประเภทที่ว่าใส่พอรู้ใช่ไหมฮะ
รู้ว่ามีผิดกฎหมายแล้วใส่ พอเบื่อก็เอาลง หายใจ ไม่ได้
นะฮะถ้าเห็นคุณก็โดนถ้าคุณผู้ชมท่านใดเห็นก็ถ่ายรูปไว้นะ
แล้วก็ไปแจ้งได้เลยเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นมันจำเป็นมากนะตอนนี้

แต่แน่นอนเรากำลังพูดถึงบุคลากรจากการแพท

คือวันนี้มีการแชร์คลิปวิดีโอ
คลิปวีดีโออันนี้เป็นกลุ่มเจ้าหน้าที่
พยาบาลของโรงพยาบาลมหาราช

จำนวนหลายคนเนี่ยเดินถือกระเป๋าร้องไห้กันเลย

ปาดน้ำตาแล้วก็เข้าสถานกักตัวครับ
โดยเหตุการณ์นี้สืบเนื่องมาจากวันที่ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนไข้เข้ามาที่โรงพยาบาล
ก่อนจะสอบสวนพบว่าเป็นผู้ป่วยอยู่ในระหว่างกักตัว
แล้วก็เนื่องจากว่าผู้ป่วยคนนี้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงมาก
แล้วก็มีไข้สูงมาสามวันแล้ว
แต่ก็ได้ปกปิดข้อมูลนะครับตลอดเลยนะ
แล้วก็ทำให้แพทย์พยาบาลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติเนี่ย
ผลตรวจจะออกมาบอกว่าเฮ้ยเป็นโควิด
เอาง่ายคือไม่บอกข้อมูลจริงก็คือปกปิดข้อมูล
เขาก็เลยบอกเฮ้ยตอนนี้พยาบาลก็แทบจะไม่พออยู่แล้ว

เขาบอกว่าทางเจ้าหน้าที่การแพทย์เจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉิน
พยาบาลเวรรวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยไปรับคนไข้เนี่ย
ต้องถูกกักตัวทันทีเพื่อสังเกตอาการเป็นสิบสี่ สิบสี่วันทั้งวอร์ด
ถ้าสมมุติจะพูดกันแบบจริงคือสิบสี่วันทั้งวอร์ด

หน่วยงานตอนนี้ทุกที่ขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ครับ

หรือกลับไปหาครอบครัวอยู่ที่บ้านเลยตอนนี้
ขณะเดียวกันผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้เผยเรื่องราว
ของลูกชายที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
โดยระบุว่าเป็นความรู้สึกที่บีบหัวใจที่สุดอีกครั้งในชีวิต

หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะเห็นรูปนี้กันเยอะพอสมควรนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานเนอะแองจี้นะรูปนี้เนาะ
อันนี้เป็นรูปตั้งแต่เมื่อวานที่คนพูดถึงแล้วก็
คนแชร์กันเยอะจริงอะนะครับ
เขาบอกว่าเป็นความรู้สึกที่บีบหัวใจที่สุดอีกครั้งหนึ่งในชีวิต
กลับกลายเป็นว่าลูกต้องมาให้กำลังใจคนในบ้าน
พ่อไม่ต้องดูแลหนูขนาดนี้ก็ได้หนูไม่เป็นไรหรอก
พ่อหนูฝากเล่นกับน้องแทนหนูด้วยนะอย่าตีน้องนะ
ต้นกล้าพี่ไปก่อนนะถ้าพี่หายพี่จะกลับมากอดมาฟัด
หนึ่งคนเป็นสี่คนรอดฮะครอบครัวเราทำดีที่สุดแล้วนะ
ภูผาผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกสำหรับพ่อนัก
คำถามสุดท้ายทำไมไม่มีใครกอดหนูเลยล่ะพ่อ
เราต้องทำเพื่อสังคมนะลูกไม่ได้มีใครเกลียดหนูเลย
ที่จริงเรามีเป็นคลิปได้มีเป็นคลิปไหมคะ

ซึ่งเอาจริงแล้ววันนี้นะครับเขาบอกนนทบุรีของเราเองเนี่ย
เจ็ดร้อยเตียงเต็มเอียดแล้วไม่สามารถเอ่อไม่ไม่สามารถ
รับผู้ป่วยได้อีกแล้วแล้วก็วันนี้
ทางพ่อเองเขาก็บอกว่าเปิดใจอะเนาะว่ากลายเป็นแบบว่ากลาย
เป็นโพสต์ที่ชาวเน็ตเนี่ยแห่ให้กำลังใจน้องภูผาต้องยอมรับเด็ก
หกขวบเองที่ต้องเผชิญหน้ากับการรักษาโรคโควิดตามลำพังนะฮะ
เด็กคนนี้เด็กหกขวบแต่ต้องเผชิญหน้าที่จะต้องรักษาโควิดตามลำพังเนี่ย
เขาบอกเฮ้ยเด็กทำไมมันเข้มแข็งอย่างนี้มัน
มันเข้มแข็งมันดูมีวินัยเกินเด็กนะครับ
วันนี้พ่อของน้องภูผาในพานุวัฒน์คุณกฐาเนี่ยนะครับ
พ่อของน้องภูผาเนี่ยเปิดใจกับทางไทยรัฐของเรานะครับว่า
หลังจากลูกชายเนี่ยป่วยเป็นโควิดคนเดียวในบ้านนะ
แล้วก็ต้องไปรักษานะครับที่โรงพยาบาลนครปฐมเนี่ย
เขาบอกเลยว่าตนเนี่ยทราบเรื่องวันที่ยี่สิบสามเมษายน
ว่าน้องติดโควิดคนเดียวหรือมีผลเป็นบวกคนเดียวในบ้าน
หลังจากตรวจรอบสองนะคือไม่ใช่รอบแรกรอบแรกไม่เจอ
มาเจอรอบสองครับตอนนั้นเนี่ยกำลังทานข้าวกันอยู่
ทุกคนในบ้านเนี่ยร้องไห้หมดเลยยกเว้นน้อง ยกเว้นภูผา
เด็กคนนี้ไม่ร้องไห้เลยเพราะว่าทางครอบครัวเนี่ย
เขาค่อนข้างจะกังวลมากพอตั้งสติได้ก็เลยให้ทุกคนเนี่ย
อาบน้ำให้เร็วที่สุดฮะเข้าห้องใครห้องมันไปเลย
มีเพียงตนกับน้องภูผาเนี่ยอยู่กลางบ้านนะครับ
ต้องจัดที่ให้น้องนอนแยกเขาบอกบ้านของเขาเนี่ยรู้ว่าน้องติดปุ๊บใช่ไหม
เขาจัดที่ให้น้องนอนแยกทันทีเลยนะครับซึ่งในบ้านเนี่ยมีเพียงห้องพระ
ก็ให้น้องเนี่ยไปนอนอยู่ห้องพระเล็กคนเดียวนะครับที่ห้องน้อง
แล้วก็น้องภูผาเนี่ยซึ่งกลัวห้องพระทำภาษาเด็กเด็กจะชอบกลัวห้องพระนะครับ
เขาบอกแล้วก็บอกว่าไม่นอนได้ไหมตนจึงบอกลูกว่าไม่ต้องกลัว
ตนจะนอนอยู่หน้าห้องพระนะพ่อบอกว่าไม่ต้องกลัวนะลูกเดี๋ยวพ่อเนี่ยนอนเฝ้าอยู่หน้าห้องพระ
แล้วก็เปิดประตูไว้เป็นเพื่อนลูกซึ่งทราบดีว่ามันปลอดภัยไหมมันไม่ปลอดภัย
แต่น้องเขากลัวห้องพระตามภาษาเด็กแต่สถานการณ์มันบังคับดีกว่าให้ลูกอยู่คนเดียว
ภูผาไม่มีอาการโควิดอะไรเลยฮะแต่อยู่ดีเนี่ยต้องต้องแยกมานอนห้องพระ
แล้วมีพัดลมเนี่ยตัวเดียวที่ให้น้องแค่นั้นเองเขาบอกว่าวันต่อมาเนี่ยเขาพยายามจะอธิบายให้ลูกเขาฟัง
คลิปอันนี้นะครับวันต่อมาเขาพยายามจะอธิบายให้ลูกเขาฟัง
ตอนนี้สถานการณ์โควิดเป็นยังไงพ่อเปิดคลิปข่าวต่างให้ลูกเขาดูครับ
ซึ่งเด็กอะหกขวบเขาไม่ได้เข้าใจหรอกว่าโควิดคืออะไรถูกต้องไหมครับ
ตนก็พยายามลูกโควิดมันคืออย่างนี้นะ
เขาเปิดจากสื่อที่เขามีเปิด

แล้วก็ต้องรู้ว่าลูกเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวยังไง

พร้อมกับย้ำให้ลูกเข้าใจว่าโรคเนี้ยโดนตัวคนอื่นไม่ได้เลยนะลูก เขาสอนลูกเขาอย่างนี้ นะลูกโรคเนี้ยโดนตัวคนอื่นไม่ได้เลยนะลูกไม่ได้รังเกียจลูกนะแต่เป็นการรับ
ผิดชอบต่อสังคม เด็กคนนี้ก็พยักหน้าเด็กหกขวบนะฮะ
จนเช้าของวันที่ยี่สิบห้าเมษายนมีเจ้าหน้าที่เนี่ยโทรมาหาบอกว่า
จะมีรถรถพยาบาลเนี่ยมารับน้องนะซึ่งพ่อแม่ร้องไห้หมดแล้ว
ก็เพราะมีลูกไปโรงพยาบาลคนเดียวพ่อแม่ต้องอยู่เลี้ยงน้องอีกคนนึงเห็นไหมฮะ
พ่อแม่เนี่ยก็ร้องไห้หมดเลยในตอนนั้นเราจึงตกลงว่าจะไม่ร้องไห้ให้ลูกเห็น
เพราะว่าเดี๋ยวเด็กเนี่ยจะงงว่าทำไมพ่อแม่มาร้องไห้ใส่หนูทำไม
ในตอนที่รถมาลูกถามเพียงว่าหนูต้องไปใช่ไหมพ่อเขาถามพ่อเขาอย่างเงี้ย
แต่จริงแล้วผมจะบอกให้นะเท่าที่ผมคุยกับคุณหมอมา
พ่อหรือแม่เนี่ยต้องไปอยู่กับเด็กด้วยหนึ่งคนจริงคือตัวเองถึงจะไม่ติด
ไม่มีไม่มีไม่มีเชื้อไม่รับเชื้อ ก็ต้องไป คืออะผมผมบอกเลยสมมุติถ้าเป็นมายูได้รับเชื้อ ฮะ
แล้วต้องไปอยู่กักตัวอยู่คนเดียวอย่างนี้ผมก็ต้องไปนะคือถึงพี่ไม่ติด
พี่ก็ต้องไปอยู่พี่พี่ก็ต้องไปอะ แต่ก็ต้องป้องกันตัวเอง
อาจจะต้องป้องกันตัวเองหรือสุดท้ายแล้วมันจะติดมันก็จำเป็นอะ
เท่านั้นเองคือคือไม่รู้นะผมเคยถามหมอเพราะว่าพอดีมีลูกเหมือนกัน
ก็เลยสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งบังเอิญว่าลูกเราเองเนี่ยไปโรงเรียน
แล้วไปรับเชื้อมาแล้วพ่อกับแม่ไม่ติดหรืออะไรก็แล้วแต่
แล้วปรากฏว่าลูกเองเนี่ย ต้องถูกส่งไปไปที่โรงพยาบาล
หรืออะไรก็แล้วแต่จะต้องทำยังไง
คุณหมอบอกเลยว่าถ้าเกิดเด็กอยู่คนเดียวไม่ได้
จำเป็นที่ต้องมีผู้ปกครองเนี่ยไปอยู่ด้วยถึงจะได้รับเชื้อหรือไม่ได้รับ

อันนั้นในกรณีที่ถ้าสมมุติน้องอยู่ไม่ได้ถูกไหมคะ
เด็กหกขวบคงจะอยู่ลำบาก
ของที่เชียงใหม่อะค่ะที่มีมาจากศูนย์เด็กเล็ก
ที่แบบมีน้องบางคนที่เป็นอันนั้นคือแยกไปก็คือยังเด็กจิ๋วเลยอะ
แม่เดินร้องไห้ออกมาเลยเพราะนั้นเขาไม่ได้ไปอยู่ด้วย
คือน้องต้องไปอยู่เองอะไรอย่างเงี้ย นี่ไงคือเราต้อง แล้วนี่น้อง
ไปอยู่โรงพยาบาลสนามนะ ต้องไปอยู่แล้วพี่ ก็จริงจริงอะก็เห็นหมอ
แบบนั้นนะเท่าที่ผมถามหมอมาเขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่โรงพยาบาลสนามเขาไม่
ได้อยู่โรงพยาบาลเฉพาะโรงพยาบาลจริงตอนเนี้ย

มีประกงประกันฉันขอห้องเขาไม่มีห้อง ฉันเช็คทุกวันเพราะว่ากลัวติดแล้วแบบไม่รู้จะไปอยู่ไหนยังไง พี่โทรไปเช็คเรื่อย อยากรู้เรื่องนึงตอนนี้ค่ะถ้า
ปกปิดไทม์ไลน์มีความผิดไหมคะ?
เป็นกฎหมายออกมาไหมไม่มีใช่ไหมคะตอนนี้ ปกปิดทำอะไร
เป็นความผิดฮะเป็นความผิดผิดความเป็นความผิดอยู่แล้วตอนเนี้ย
มีท่านหนึ่งออกมาบอกว่าเขาไม่มีกฎหมายบังคับที่เขาไม่ได้จำเป็นจะต้องมาแจ้งไทม์ไลน์เขาก็เลยไม่ได้แจ้งอะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็จะมีกรณีที่พูดแบบนี้ก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายกลายเป็นว่าคนอาจจะมามีข้ออ้างว่า
เพราะฉันไม่เพราะฉันมันไม่ได้มีกฎหมายมาบังคับฉันก็เลยปกปิดไทม์ไลน์ฉันก็เลยไม่ได้บอกไทม์ไลน์อะไรแบบนี้หรือเปล่า
แต่จริงมันเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สังคมอะเนาะเราอยู่รวมกันกับคนหมู่มากดัง
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องมีการแจ้งทำลายอยู่ดีจะบอกว่ามันไม่ได้มีกฎหมายบังคับแล้วคุณก็เลยเลือกที่จะไม่พูด
อันนี้มันก็ไม่น่าใช่ในประเด็นนี้ แต่ก็ต้องบอกนิดนึงนะ
อย่างน้องภูผาอย่างเมื่อสักครู่เนี้ยเขาอาจจะเป็นเด็กที่ทำความเข้าใจกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วยอมรับกับมันได้คือเข้าใจว่าโอเคเดี๋ยวผมจะไปอยู่เอง ได้อย่างเงี้ยเข้าใจพ่อเข้าใจแม่อะไรเงี้ยอืม
เป็นเด็กที่แบบ รับรู้เหตุผลอย่างเงี้ยก็ได้แต่เด็กบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น

ไม่ได้เหมือนกับทุกคนก็ต้องแยกกันออกไปด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่เราบอกว่าตอนนี้จังหวัดที่มีคนติดโควิดเยอะที่สุดอันดับหนึ่งคือกรุงเทพมหานครนะฮะ
ถ้าสมมุติเราไล่เรียงกันมาวันนี้เราดูกันจริงแล้วจังหวัดที่คนติดโควิดเยอะที่สุดเนี่ยกรุงเทพมหานครติดเก้าร้อยกว่าคน
แต่โอเคลดลงจากวันก่อนนะวันนี้ เก้าพัน กว่าแล้ว เก้าพันเจ็ดสิบหก คนสมุทรปราการคืออันดับที่สองที่ติดมานะครับ
อันดับสามคือชนบุรีนะอันดับสี่คือนนทบุรีและอันดับห้าคือเชียงใหม่
ไอ้ที่เป็นสีแดงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องดูการประชุมของเขาพรุ่งนี้ว่ามันจะมีการยกระดับอะไรกันไหม
ซึ่งเขาคาดว่าน่าจะมีการยกระดับมากขึ้น เดี๋ยวต้องดูกันพรุ่งนี้นะครับ
ในขณะที่อันดับหกยังอยู่ที่สุราชธานีอันดับเจ็ดสมุทรสาครฮะ
แล้วก็อันดับแปดนครปฐมอันดับเก้าสงขาแล้วก็อันดับสิบเพชรบุรีนะ
ที่ชนบุรีวันนี้เขาก็แบบว่ามีภูวิล่าจัดกัน
ตำรวจก็เลยลงไปเลย ไม่กลัวเหรอแม่
เขาก็บุกทลายเลยคือที่บังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ซึ่งเขาสามารถจับผู้กลุ่มกระทำความผิดยี่สิบแปดคน

เป็นชาวฟิลิปปินส์เนี่ยสิบสามคนรัสเซียหกคน
ฝรั่งเศสสองคนเป็นคนไทยแค่สามคนเองมีอังกฤษหนึ่งคน
แคนาดาหนึ่งคนนะครับกัมพูชาอีกหนึ่งคน
เขาบอกว่าโดยก่อนการจับกลุ่มเนี่ยได้รับแจ้งจากประชาชนในระแวกดังกล่าวเนี่ย
ว่าหมู่บ้านในในหมู่บ้านว่ามีการจัดปาร์ตี้เสียงดังมาก

ในบ้านภูวิลล่าเนี่ยมีการดื่มแอลกอฮอลกันส่งเสียงดังเกรงว่า
นั่นแหละจะเป็นการแพร่ระบาดของโควิด
ก็ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ปรากฏไปถึงปุ๊บมันไม่ใช่คนไทยไง
ส่วนใหญ่แล้วมีคนไทยอยู่จริงแค่
สามคน ก็เป็นคนต่างชาติ
เขาเป็นคุณครูที่สอนอยู่ในโรงเรียนนะคะ
ดังนั้นเขาก็ควรจะรู้อยู่แล้วว่า
ว่ากฎข้อตอนนี้มันคือมันไม่ควรรวมกลุ่มกัน
แล้วก็มีการปาร์ตี้ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดใครก็แล้วแต่
บางทีเราก็มีโอกาสได้เห็นหลายคนเนาะ
มันก็ไม่น่าจะทำไหมคะเพราะว่า

ที่เป็นแบบว่าเรื่องของคนที่ป่วยแล้วเสียชีวิตจากโควิด
คือบางคนใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลสมมุติยี่สิบวัน
ลำพังเพียงคนเดียววันหนึ่งถ้าคุณเสียชีวิตไป

ดังนั้นจุดเริ่มต้นของการปาร์ตี้อะไรแบบนี้
เพื่อวันเกิดเพียงครั้งเดียวสำหรับคุณในรอบนี้
บางทีมันอาจจะทำให้เชื้อมันกระจายออกไปก็ได้
ถ้าเกิดติดเพราะเอิญอันนี้ยังไม่ได้มีการตรวจออกมา

แต่มันก็สุ่มเสี่ยงอยู่ดีดังนั้นก็ต้องระมัดระวัง

โดนสี่หมื่นนั่นแหละก็ต้องไปตามกันไป
เพราะว่ามีหลายคนบางที
อย่างว่านะคะเราก็มีโอกาสได้เห็นกันอยู่เรื่อย

ลูกศิษย์ยังแน่นนะพ่อปู่พุทธฤษีเทพนรสิง
ลูกศิษย์ยังแน่นเลย มาอีกแล้ว

เดี๋ยวนี้มีอะไรหลวงปู่พุทธฤษี
อะไรเธอเทพนรสิง มากมายตอนนี้คือเกิดขึ้น
อภินิหารอะไรก็ไม่รู้เยอะกันเหลือเกิน
ก็ล่าสุดก็มีปรากฏอีกแล้ว

คือผู้สื่อข่าวเขารายงาน
สำนักพ่อปู่พุทธฤษีเทพนรสิงศ์

ก่อนถึงแยกอายการตำบลนาจอมเทียนจังหวัดชนบุรี
มีประชาชนมาสี่สิบคนไปรอพบพ่อปู่

เห็นไหม อืม อืม โอ้อะไร

ปู่เอาลงนี้สองหมื่นนะปู่นะ

โห ทำพิธีทีนึงเหรอเธอ
ไม่ใช่หมายความค่าปรับเวลาที่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยไง

ให้ผู้ว่าให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดเป็นคนประกาศ

คือระหว่างการทำพิธีไหว้ครูมีชาวบ้านเข้ามาก็มีอาการของขึ้นแบบนี้นะฮะ
ส่วนการแก้อริยกรรมทางพ่อปู่เองก็จะดูอริยกรรมส่งวิญญาณของแต่ละคนที่ตัวมา
ซึ่งผู้ป่วยเองก็เข้ามารักษาก็จะต้องดูแต่ละคนนะฮะแล้วก็ถึงจะแก้อริยกรรมส่งวิญญาณ
ทำการอาบน้ำมนต์ ด้านลูกศิษย์ที่เรื่อมใสก็เปิดเผยบอกว่าเริ่มแรกสามสี่ปีก่อน
ภรรยาของตนเองนั้นป่วย มารักษาจนหายจากนั้นเนี่ยก็มาหาหลวงปู่ตลอดเพื่อความสบายใจ อืม
ส่วนเรื่องดังกล่าวเป็นความเชื่อของตนเองแล้วก็ของแต่ละบุคคล
ขณะที่ปู่ฤษีเทพนรสิงห์ บอกว่าพิธีอาบน้ำมนต์รักษาโรคไม่ว่าจะเป็นอัมพาตมะเร็งเต้านม
ตนเองไม่เคยพูดว่ารักษาโรคได้อยากให้เข้าใจสมัยนะ

แต่มันเป็นการแก้กรรมถอดวิญญาณของคนตายมารักษาคนเป็น
แล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างให้ออกตามความเชื่อ ส่วนบุคคลกัญชัยเธอดูนี้

ไหน ใช่สิ เขาแหลมแหลมไง ข้างบนไงเธอ เป็นรูปเขาเนาะ เขาเหมือน
เหมือนเหมือนใช่ใช่คนเดียวกันเปล่า
ใช่สิ เขาแหลมนะ ใช่ไหม
แต่เหมือนสามข้างหลังสามคนนั้นไม่
ขึ้นไปไม่ได้มองนี่เขาข้างหลังนี่แทงหัวแตกเลยนะ

หลังนี่โอ้โหปรากฏเยอะแยะมากมายทำไมมันเยอะอีก

กุศลโสศิพระศรีริยเมตรัยองค์สุดท้าย
คุณกุศลเนี่ยโสสิโสสิฮะ มาพุทธมามาสายลุ้งก่อนหลวงพ่อสายลุ้งดำน้ำแก้ไอ้อะไร
บรรลุนะ มีผมเป็นพระธาตุอะไรต่างๆนานานะมาอะไรกันมา พุทธองค์ดำนะ พุทธห่มดำนะ อะ

แล้วก็มานี่อีกคนนึงเป็นคนที่ห้าแล้ว
เอาเนี่ยเร็วนี้เอาแค่นี้ช่วงหนึ่งเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยห้าคน
เหมือนห้ามนุษย์ไฟฟ้า
แล้วที่สำคัญเนี่ยแปลกตรงไหนรู้ป่ะแปลกตรงที่แบบคนเชื่อด้วยรู้ไหม

ไปทำบุญเลยนะอย่างที่บอกถ้าสมมุติเขาไม่ได้เงินขนาดนั้นเขาจะ ใช่ไหมเขายังจะเหมือนกับเป็นการแสดงอันหนึ่งเลยอะ
จับเนาะต้องแยกกันก่อน
พจน์อานนท์บอกวันนี้จะเป็นวันอาบแสงจันทร์
คุณคาทาชินบัญชรเนี่ยเขาเผยเคล็ดลับเปิดเนินพระจันทร์
อาบแสงพลังจันทราเสริมอำนาจมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะหัวม้าหอมเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
โดยแต่ละปีเนี่ยจะมีเลิกนี้เพียงหนึ่งหรือสองครั้งเท่านั้น
ซึ่งวันเวลาที่ดีคือวันจันทร์ที่ยี่สิบหกเมษายน
ตรงกับวันพระจันทร์เต็มดวงคือวันนี้เป็นวันพระใช่ไหม

เขาบอกว่าโดยพระจันทร์ในทางโหรศาสตร์เนี่ยเชื่อว่า
มีลักษณะร่างกายผุดพองรูปร่างสวยงามผู้
จะมีเสน่ห์ชวนหลงไหล นะฮะเออเออเออ แล้วยังไง
อ๋อเหรอ หน้ากากแม่หน้ากากหน้ากาก
ใช่ใส่หน้ากากก็พูดยากอยู่แล้วนะครับ
มหาเลิกมงคลเนี่ยเสริมอำนาจมหาเสน่ห์
เมตตามหานิยมตามคติความเชื่อโบราณในเลิกนี้
สร้างวัตถุมงคลทางด้านเมตตามหานิยม
แล้วก็โชคราบทั้งปวงเนี่ยส่วนเคล็ดลับในการรับพลังจันทรา

คือยืนกลางแจ้งอาบแสงจันทร์เปิดเนินพระจันทร์มวยผมขึ้น

บอกอยู่ท้ายทอยเนี่ยแล้วก็อาบแสงจันทราแล้วก็สวดโอมจันทรา
นั่นไงโอมมหาคุณก็เคยอาบแสงจันทร์เนี่ย แล้วคุณชวนผมไปด้วยคุณชวนผมไปด้วย ฉันเคย เอ๊ะหนุ่มตอนนั้นไป
ด้วยกันนะถึงเวลาปุ๊บ ไม่เดี๋ยวก่อนนะไปด้วยกันนะจริงแต่คุณ
ของรถเมย์เนี่ยโอเคมันเช็ดได้ดีมาก

ครับผมใช่เมื่อก่อนไปกันหมด
พี่ไปนั่งอยู่อย่างเงี้ยนั่งอยู่กับประมาณเนี้ย

แสงจันทร์กูยังไม่เห็นมีแสงจันทร์เลยฝนตก
พระจันทร์ไม่มีฝนตกเลยกูใหญ่เลย

เนี่ยนั่งกันอยู่สองคนเนี่ย นั่งหัวเราะกันเองอะ
บ้าหรือเปล่าไปอาบแสงจันทร์ ก็เขาบอกว่า

เขาบอกให้เราสวดสวดนำโมอะไรเนี่ย
ทยอิมผู่ศักดิ์หมอฮอซักเลยเนี่ย

แล้วก็หากใครมีวัตถุเครื่องรางของคลัง

ก็นำออกมารับพลังจากพระจันทร์วันนี้
ตอนคุณแม่ไปแล้วมันได้ผลไหมล่ะคุณแม่

เมตตามหานิยมเสน่ห์เวลาแบบ
แอปก็ไปกันแบบโอ้โหไปกันเกือบทุกคนอะ

ที่ต้องถอดชุดออกหมดแล้วก็อาบน้ำกลางน้ำตกอะ
ที่ลำปางมีคนคนหนึ่งไปพี่ แต่ของเราไม่นะของเราแบบต้องใส่เสื้อขาวใช่ไหม
แม่แม่ใส่ชุดอะไรก็ได้เถอะ แล้วเขาก็ต้องแบบว่าเหมือนแบบ
หนุ่มจำแม่นกันเป็นสิบปีแล้วเนอะ เดินลงไปในน้ำตกอะ
แล้วก็ชาวบ้านก็ไปหาของป่าตอน นี่เหมือนกินรีเลยนะ
ใช่เขาก็ดูว่ากินนาลีเดี๋ยวก่อนนะที่เล่าให้ฟัง
ไม่ต้องไม่ต้องไปทำตามไม่ต้องอะไรนะคือของผมกับมดดำมัน
กับรถเมย์มันเป็นเรื่องเป็นสิบปีแล้ว นานมาก ใช่ไงหนุ่มก็ชอบเล่า
เดี๋ยวมันเป็นเรื่องเป็นราวอีกรู้ป่ะ แหม นานๆกูเล่าทีนะได้โอกาสเลย
ที่ตัวเองเล่าเนี่ยนะ ไม่แต่ไม่ต้องไปนะ ไม่ เดี๋ยวมันเหมือนเดี๋ยวตะกรุดเข้าตาอีกอะ
เออมันไม่ได้แบบมันนานมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก
พอตอนนี้เรามองย้อนกลับไปนะวันนั้นเราก็อาจจะคิดเอ๊ะเราทำอะไรกันไปนะวันนั้น
อมันเมื่อก่อนมันคนอยคนนองแล้วผมก็แบบผมเองก็ซื่อมดดำบอกให้ไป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

มีทั้งไข่ไก่และไข่นกกระทาขั้นตอนการทำก็คือหนึ่งเจาะไข่เพื่อเอาไข่ขาวออกมา
ใส่ลงกระทะอย่าให้ไข่แดงหลุดออกมาจากไข่
เอาเปลือกไข่ไปวางบนไข่ขาวขณะปรุง
ให้นำมะการีนที่ทำโรตีเนี่ยมาละลายน้ำมันแล้วก็เทใส่ลงไปในไข่
คือเขามีการแนะนำมาว่าหากพบข้อใดข้อหนึ่งตามนี้เนี่ยไม่ควรรับประทานนะคะ
เพราะว่าไม่รู้แหล่งที่มาของไข่หากฟาร์มต้นทางของไข่ไม่มีการควบคุมโรคที่ดี
นั่นอาจจะทำให้มีความเสี่ยงที่เชื้อจะปนเปื้อนมาได้
ก่อให้เกิดอาการเป็นแบบอาหารเป็นพิษขั้นรุนแรง

ซึ่งเมนูไข่จุ๊บทำการปรุงทั้งเปลือกบนกระทะ
หากไม่มีการล้างเช็ดเปลือกไข่ที่ดี
ก็จะได้มูลของสัตว์แถมไปในอาหารด้วย
แล้วก็สุขลักษณะการปรุงนั้นไม่เหมาะสมค่ะ
โดยการปรุงไข่จุ๊บที่ระดับความสุขของไข่แดงนั้น
เหลวจนสามารถที่จะใช้หลอดดูดขึ้นมาได้
เพียงพอที่จะฆ่าเชื้อโรคที่อาจจะมี
หากจะฆ่าเชื้อควรใช้ความร้อนสูงกว่า เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส
เป็นเวลาไม่ต่ำกว่า สิบห้า วินาทีจึงจะปลอดภัย
จากนี้ในการทานไข่ที่ปรุงไม่สุก
จะทำให้ได้รับสารอวิดิน
ซึ่งไปขัดขวางการดูดซึมวิตามินไบโอตินของร่างกาย
ก็จะทำให้ยิ่งย่อยอาหารยากขึ้น
ขอฝากให้ผู้ปรุงนั้นเน้นทำความสะอาดฆ่าเชื้อเปลือกไข่
ปรุงด้วยสุขลักษณะที่เหมาะสม
โดยเน้นการปรุงสุกในยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้
นี่เออเราไม่เคยกินนะ

คือไม่เคยกินไข่เหรอ เคยกินไข่

คุณต้องกินไก่คุณต้องกินไข่บ่อยผมรู้

มันมีมันมีมันมีเชื้อโรคนะเอาจริง ติ๊กตอกเลยวิดีโอที่เขาสาธิตตอนนี้นะคะคือเขาก็จะเอาไข่
เนี่ยมาไข่ดิบเนี่ยแล้วก็เปิดหัวแล้วก็คนคนคนเพื่อให้มันแตะให้
มันตีให้ผสมกันแล้วก็ไปตั้งก็เอาเนยเนี่ยมาแบบมามาเป็นฐานแล้วก็เอาวางแล้วคือ

ให้โดนความร้อนแล้วมันสุกแล้วก็ให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็ดูดเข้าไปเหมือนไข่ลวก
แต่อันนี้มันจะ ทำคนละแบบไม่เอาแล้วยังไง

ไม่คืออย่างนี้ค่ะคืออันนี้อันนี้ที่เขาทำอะคือเขาเอาไข่มา
แล้วก็เขาเจาะใช่ไหมคะแต่เขาเอาไข่ขาวออก
ก็คือเทไข่ขาวลงไปในกระทะอย่างนั้นไข่ ขาวสุกส่วน ใช่
ไข่แดงมันจะอยู่ด้านในแต่ทีเนี้ยสิ่งที่ที่ทางกรมประสุทธิ์เขาออกมาประกาศเตือนเนี่ย
คือหมายถึงว่าไข่เนี่ยบางทีไม่ได้ล้างพี่นึกออกป่ะคะ
มันก็จะมีเศษขี้ไก่ขี้ไก่อยู่รอบ
บางทีเนี่ยพอด้วยความที่มันไม่สุกด้วยแล้วมันมีเปลือกไข่อยู่ด้วยอะไรอย่างนี้
มันก็จะรวมกันเชื้อโรคมันก็จะเข้าสู่ร่างกายได้
ถ้าสมมุติเรากินไปบางทีเขาก็เลยหมายถึงว่าถ้าสมมุตินะวันนี้จะมี

แต่อย่างน้อยเขาบอกว่าให้อยู่ในความสุขเจ็ดสิบองศาเซลเซียส
ด้วยความที่ถ้าเป็นแบบนี้บางทีไข่มันไม่สุกเลยค่ะ
ไข่แดงมันยังดิบอยู่มันสามารถที่จะดูดเข้าไปได้
บางทีในยุคโควิดแบบนี้เวลาจะกินอะไรเราก็ควรจะกินอะไรที่มันสุกหน่อย

ตรงเปลือกไข่มันสกปรกไหมเหรอนั่นไง
อันนี้ในการที่เตือนคือแนะนำเรื่องนี้
ถ้าสำหรับคนที่จะขายจะขายเมนูอาหารเมนูนี้นะคะ

แต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือตัวไข่แดงจริง
ถ้าสมมุติจะผ่านแบบอุณหภูมิสักเจ็ดสิบองศาเซลเซียส

มันจะปลอดภัยมากกว่าที่มันจะกินแบบดิบ
ลักษณะในการทำกับข้าว นะคะ
วันนี้ผลออสการ์สองพันยี่สิบเอ็ดออกมาแล้วนะคะ
คนเอเชียต้องบอกเลยว่าทั้งผู้กำกับเอ่ย
นักแสดงเอ่ยมีได้หลายรางวัลเลย
เดี๋ยวมาอัปเดตช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ เคที่ดอ Speed White ซี ซี Cream อัพ
ใสพร้อมกันแดด คนหนึ่งส่งมาให้ดู ค่ะ
นี่นี่ นี่ อะไรอะ

ที่เธอพูดอะ เมื่อกี้นี้ค่ะ อย่าดูเล็บผมนะเล็บผมน่าเกลียดมากผมยังไม่ได้ตัดเล็บผมอายอาย
หนุ่มทำงานหนักเหรอไม่หรอกคุณจึงต้องมีเวลาตัดเล็บบ้าง
บางทีหัวไม่ได้สระเจ็ดวันนะผมอะ

พี่ไม่มีเวลา ไม่เห็นสะดุ้งอยู่นะสะดุ้งกับพี่หมวยนะสะดุ้งอยู่นะ

เพราะว่าแบบ วันก่อนอะ

เหมือนจะเป็นไข้เป็น ใช่แต่ไม่เป็นไรเพราะผมสระไลโอมาก่อนแล้ว วันนี้คือมันก็หนักเกินไหมเธอ อ๋อจะเข้าคอนี้
จะได้รู้ที่หลังโยนมาก่อนว่าจะเข้าอย่างนี้ว่ามันสักทีเดียวแล้วสะอาดจะเข้าอะไรเอาที่หลังหนุ่มโยนมา

เขาบอกว่าตอนนี้เราไปดูกันซิว่าดาราที่ค่าตัวสูงจริงในการเล่นละครเนี่ยอันดับหนึ่งก็ยังเป็นอ้ำพัชราภาอยู่ที่เรารู้กันอยู่
คุณไอ้อ้ำเนี่ยเขาเล่นตอนละสองแสนอยู่แล้วเรารู้กันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเราไปดูซิสามอันดับแรก ที่ดาราที่ค่าตอนสูง
เขาบอกอันดับสามคนที่สามเนี่ยแอปทักษะออน อันนี้คุณอ้ำคุณไอ้อ้ำเนี่ยสองแสนเรารู้กันอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็บอกค่าโฆษณาเนี่ยนางได้ตัวละสิบห้าล้านนะ คุณไอ้อ้ำ ฮะเขาไม่คุณไอ้อ้ำเขาบอกอะอันดับสองเนี่ยนะฮะก็คือชมพู่อารยาเนี่ย โอ้โห แอปเหรอ
เขาบอกค่าโฆษณานางได้เป็นตัวละสิบล้านก็นะแล้วก็ค่าตอนละครเนี่ยนางคิดแสนห้านะฮะ
แล้วก็อีเวนต์นางก็เริ่มที่แสนห้าเนี่ยแหละแล้วก็มีคุณไอแอปทักษะออน
แอปเนี่ยเขาบอกว่าค่าละครอยู่เจ็ดหมื่นห้าค่าโฆษณาแอปเขาก็เริ่มที่แปดล้านนะฮะ
แล้วก็ค่าอีเวนต์เนี่ยเริ่มที่แปดหมื่นนางว่าอย่างนั้น
แต่อันดับหนึ่งจุดห้าคือคุณมดดำกระจาภานะ ทำไมอะ

ละครละครไม่รับรับอะไรโคค่าค่าโฆษณาอย่างเดียว บ้าจะฉันรับ

บ้าอีผีถ้าได้อย่างนั้นก็ดีสิ

พี่มดเขารับรับรับเอาจำนวนเขารับไม่ให้นี่นะ อีเวนต์ไม่รับแล้วเขตแต่
จะจ้างฉันบ้างเลยใครแชมพูเธอไม่เห็นจะจ้างฉันเลย นี่เขายังเหลือผมอยู่นะ
ผมปะล่ะ เหลือผม ผมฉันขึ้นขึ้นมาหน่อยหน่อย เออได้ได้ได้สิได้สิได้สิ
เดี๋ยวไปว่ากัน ไปดูที่ งานประกาศรางวัลนะคะ
ก็จริงปีนี้เขาก็มีการจัดแบบว่า

ของภูมิกับชาวจีนนะคะโคลีเจ้า
ก็สามารถคว้ารางวัลสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมไปได้
โดยโคอี้เจ้าก็ยังคว้ารางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเวทีนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ทางด้านฟานเซสแมคโดมานก็สามารถคว้ารางวัลสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม
แล้วก็ขณะที่ยุนยอจอง อันนี้เป็นนักแสดงชาวเกาหลีใต้วัย เจ็ดสิบสาม ปีนะคะ
ก็สามารถที่จะคว้ารางวัลออสการ์สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม
จากภาพยนตร์เรื่องมินารินะคะไปครองได้สำเร็จ

นั่นเองนะคะก็เดี๋ยวต้องไปนั่งไล่ตามดูสักนิดนึง

แล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องไปดูแบบว่าเอ่อรอให้จบก่อนแล้วไปดูอย่านะ
เพราะในช่วงแก๊ประหว่างที่คุณรอเนี่ยคุณจะได้คุยกับเพื่อนได้ว่า

นั่งดูเธอฉันนั่งดูแบบว่าช่วงกักตัวนั่งดูแต่พระเอกคนนี้

แต่อันนี้ มันกว่า

ช่วยดูหน้าลูกน้องด้วยเวลา ไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวรถเมย์ดูเรื่องนี้ให้จบ

อรรถรสมันแบบมันมันไม่เหมือนกันอะ

เคทุกวันนี้ก็คือบางวันนี่หนูนอนเป็นปีแล้วนะพี่นะ

แล้วมันจะเฮ้ยอย่างนี้เลยอะ
รู้ไหม ซีรีส์เนี่ยไม่ค่อยฉาก ดูแล้วติด

กับฆาตกรต่อเนื่องแล้วแบบเหมือนอยู่ในสมอง
ก็คือพ่อมีลูกลูกเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้

เผื่อใจดูก็ได้ทางโฟม
เวลาหมดเดี๋ยวบอกก่อนเมื่อกี้นี้นะระหว่างที่

สิบบาท ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ยยังกลับมาหน้ากากอนามัยอีกเหรอ มินิแบร์
นี่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทกล่องนึงเนาะ

ไปแล้วครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ